ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบกรณีดาราสาวชาวไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทยช่วงปีใหม่นะฮะ
แล้วเธอกลับไปไต้หวันก็บอกว่าเมื่อคืนสี่มกราคมที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
เธอเจอด่านตรวจของตำรวจ มากับเพื่อนๆแล้วถูกตำรวจไทยที่ตั้งด่านเนี่ยรีดไถ แถวหน้าสถานทูตจีน ค่ะ ค่ะ
เสียเงินไปสองหมื่นเจ็ด แน่นอนว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ท่านติดตามมานานหลายวัน
ใช่ค่ะวันนี้ก็ยังรอฟังคำตอบจากทางตำรวจอยู่
ที่ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบมาสอบสวนกันเนี่ย
ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะจริงไม่จริงอย่างไร
ซึ่งณวันนี้ตำรวจนครบานยังยืนยันว่าไม่มีการรีดไถ
นครบาน นครบานเพราะว่าการตั้งกรรมการสอบเนี่ย
อยู่ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน ค่ะ
เนื่องจากท้องที่เกิดเหตุคือสอนอห้วยขวาง
มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านในคืนวันนั้นสี่มกราคมสิบสี่นายอืม
แต่เพื่อนของดาราสาวชาวไต้หวันเขายืนยันว่าเขาจ่ายเงินให้กับตำรวจไทยจริง สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะซึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
บอกตำรวจนครบานเนี่ยรีบสารภาพซะนะอืม
มีคลิปมีหลักฐานมีพยานมีเหตุการณ์อะไรต่างนานาที่สามารถยืนยันได้แล้วนี่ฮะ
เมื่อวานคุณชูวิทย์ ต่อสายโทรศัพท์เปิด speakerphone โทรไปหาเพื่อนของดาราสาวชาวไต้หวันที่อยู่ในเหตุการณ์
สายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินให้กับตำรวจไทยสองหมื่นเจ็ดพันบาทจริง ที่ด่านตรวจคืนเกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจที่เขาเจอเนี่ยมีอยู่สี่นาย แล้วมีตำรวจนายหนึ่งมาคอยข่มขู่เขาตลอด
มีช่วงหนึ่งที่คุณชูวิทย์ได้กล่าวขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแทนคนไทยด้วย
บอกว่าอยากให้ประเทศไทยมีความโปร่งใสเหมือนกับสิงคโปร์
แล้วก็พยายามขอให้คุณสกายเนี่ยกลับมาที่ไทยอีกรอบนึงได้ไหม
เดี๋ยวจะออกค่าเดินทางให้ด้วยจะอำนวยความสะดวกให้ด้วย
เงินที่ถูกรีดไถไปเดี๋ยวจะคืนให้ด้วย
แต่คุณสกายบอก ไม่รู้ว่า มันจะปลอดภัยพอหรือเปล่า
ถ้าเดินทางมาตอนนี้เนี่ยมันจะอันตรายสำหรับเขาหรือเปล่า
มีตำรวจสี่คนมีคนหนึ่งที่ขู่
คุณสกายพอจะสะดวก ได้ไหมครับ
แล้วเมื่อวานนี้เราก็เห็นภาพที่คุณชูวิทย์ได้โค้งคำนับขอโทษไปยังดาราสาวชาวไต้หวันนะฮะ

สิ่งที่เป็นการยืนยันจากคำยืนยันของคนที่อยู่กับดาราสาวชาวไต้หวัน
แต่ทางตำรวจไทยยังไม่ได้ยืนยันอะไรเกี่ยวกับผลการสอบที่ออกมา
แล้วก็ปฏิเสธการรีดไถ
แต่คุณชูวิทย์บอกขอโทษแทนคนไทยก่อนเลยก็แล้วกัน

ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
โดยพูดถึงการสั่งย้ายภูมิกับการสอนอห้วยขวางนะครับ
บอกว่าจะเร่งให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาเร็วที่สุด
ส่วนดาราสาวชาวไต้หวันหรือพยานชาวไต้หวัน
ถ้าไม่สะดวกมาให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจไทย
ตำรวจไทยก็พร้อมเดินทาง ไปสอบปากคำ เธอกับเพื่อนๆที่ ต่างประเทศ เพื่อให้ความจริงปรากฏ 旅行都会 是跨年 美好回忆， 而这场
หรือถ้าเกิดไม่มั่นใจในส่วนของตำรวจไทย
จะให้ปากคำผ่านตำรวจสากลก็ได้
ส่วนการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการเอาผิด
ถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
พบตรมองว่าณขณะนี้เนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดของตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาระดับล่าง
ตำรวจเนี่ยเขาจะมีกฎหนึ่งสองหนึ่งสอง
อยู่แล้วถามว่าหนึ่งสองหนึ่งสองคืออะไร
ก็คือผู้บังคับบัญชาขึ้นไปสองระดับของคนทำผิดต้องถูกทำโทษด้วย

ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นคือตำรวจที่ตั้งด่าน
จะมียศตั้งแต่นายดาบไปถึงระดับไหนระดับไหนก็แล้วแต่

ซึ่งถ้าเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองมันยังไม่ถึงสองระดับของผู้บังคับบัญชาที่อยู่ข้างบนขึ้นไป

เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงพบชน ก็เลยยังไม่สามารถย้ายได้
อย่างที่คุณชูวิทย์อยากให้ย้ายย้ายได้แค่ภูมิกับการสอนองห้วยขวางตอนนี้

ประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดหรือกล้องติดหมวกของตำรวจที่อยู่ที่ด่าน
พบตรบอกว่าแหมคือพอถึงเวลาแล้วมันหากล้องอะไรไม่เจอเลยเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ก็เลยได้ทำการขออนุมัติงบประมาณในการซื้อกล้องเพิ่มเติมให้กับแต่ละสอนอแล้ว
อย่างไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์ความวุ่นวายต่างเรื่องราวต่างณขณะนี้
ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยมันเยอะแยะเหลือเกิน

จ่ายเงินก็ได้แล้วมาถึงเนี่ยไปเป็นข่าวว่าดาราสาวชาวไต้หวันกับเพื่อนถูกรีดไถอีก
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผลกระทบหรือว่าความวุ่นวายต่างที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับวงการตำรวจไทย
แต่ไม่ได้ขอโทษเรื่องตำรวจไปรีดไถดาราสาวชาวไต้หวันนะ
เพราะผลสอบมันยังไม่ออก ว่าใครผิดหรือว่าใครไม่ผิด ค่ะ
ส่วนการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้พลโนตรีอัธพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งนะฮะ
ได้เรียกตำรวจสนห้วยขวางสิบสี่นาย
ที่ตั้งด่านในคืนวันเกิดเหตุมาสอบปากคำอีกครั้ง
หลังจากที่จบเรื่องที่ด่านมีพนักงานโรงแรม
มีพนักงานที่สถานบันเทิงที่ไปดื่มกินกัน
ทางตำรวจนครบานยืนยันว่าจะไม่ปกป้องคนผิดนะครับ
บอกว่าตำรวจเนี่ยตอนนี้ได้เปลี่ยนทีมสอบสวนยกชุดเลยนะฮะ
เพื่อความโปร่งใสในการสอบสวนนะครับ
ซึ่งการตั้งด่านวันเกิดเหตุมีตำรวจสิบสี่นายแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มละเจ็ดนายกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่อยู่ฝั่ง ริมถนนหน้าสถานทูตจีน
ห้วยขวางรัชดานะฮะอีกกลุ่มจะอยู่ฝั่งเกาะกลางถนน
กลุ่มที่เป็นประเด็นคือกลุ่มตำรวจที่อยู่ด้านหน้าสถานทูตจีน
ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันมากที่สุด
เบื้องต้นจากการสอบปากคำตำรวจทั้งหมดให้การปฏิเสธนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีการรีดไถกลุ่มดาราสาวชาวไต้หวันกับเพื่อน
แต่ยอมรับว่ามีการถ่ายรูปบุหรี่ไฟฟ้าของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จริง
แล้วไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรได้ปล่อยตัวไปเพราะเห็นว่าด่านใกล้จะเลิกแล้ว
โดยเจ็ดในสิบสี่นายที่อยู่ฝั่งใกล้ชิดนักท่องเที่ยว
ให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการของกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
แล้วให้เข้าสู่กระบวนการสอบเค้นเป็นพิเศษโดยขอความร่วมมือภาคประชาชน
ถ้าใครมีกล้องที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ในช่วงเวลาตั้งด่านช่วงเกิดเหตุได้เนี่ยนะฮะ
พลโนตรีอัธพรวงสุริปรีดาภาษาอังกฤษแบบนี้นะฮะ
ใครมีกล้องที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ของดาราสาวชาวไต้หวัน
กับด่านตรวจของสอนอห้วยขวางในคืนวันนั้นสี่มกราคม

เดี๋ยวเกิดไม่ไว้ใจว่าแม่ส่งไปให้ตำรวจนครบานเดี๋ยวไปเจอช่วยกันไปตัดต่อไปอะไรยังไง
ท่านบอกเดี๋ยวท่านจะดูหลักฐานต่างเอง
หลายฝ่ายกังวลว่าถ้าผู้เสียหายมาให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ย
เกิดเขามาจากไต้หวันหรือมาจากสิงคโปร์นะฮะ
เพราะเขามีเพื่อนชาวสิงคโปร์ด้วยดาราสาวชาวไต้หวันเนี่ย
ตำรวจไทยจะไปหาเรื่องดำเนินคดีกับพวกเขาหรือเปล่า
อย่างเช่นไปติดสินบนหรือเปล่า
เงินสองหมื่นเจ็ดมันคือเงินติดสินบนหรือเปล่า
ไม่ให้จับปรับดำเนินคดีเรื่องไม่มีวีซ่าไม่มีพาสปอร์ตหรือมีบุหรี่ไฟฟ้า
เรื่องนี้นะฮะ ทางผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งบอกว่า
ถ้าไม่มั่นใจหรือว่ากังวลเนี่ยก็ส่งตัวแทนมาให้ข้อมูลแทนก็ได้
คือเรียนสื่ออย่างนี้ฮะมันมีมันมีอยู่สี่คนนะครับผู้เสียหายนะฮะ ตอนนี้ผมให้ไอเดียไปว่า มัน
ต้องมีคนที่ไม่ได้ให้เงิน ที่ที่เป็นใครก็ได้แล้วก็มาบอกว่าเห็นให้

ว่าพี่ให้พี่ไม่ต้องมาดิ คนที่ไม่ให้ ก็มาให้ข้อมูล เราอยากจะได้แบบนี้
และขณะเดียวกันนะครับวันนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนะครับ
เพิ่งลงนำคำสั่งให้ตำรวจเจ็ดนายนะฮะ
ที่ตั้งด่านวันนั้นแล้วก็อยู่ในฝั่งที่ใกล้ชิดกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวดาราสาวชาวไต้หวันเนี่ยนะฮะ
มาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งโดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับ
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการดำเนินการสอบสวนทางวินัยและทางคดีอาญา
และไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการด้วย
หลังก่อนหน้านี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีมูล
เรื่องที่ตำรวจและผู้เกี่ยวข้องมีการตรวจพบบุหรี่ไฟฟ้า
แต่ไม่ดำเนินการตรวจยึดเพื่อตรวจสอบหรือจับกลุ่ม
ซึ่งถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
คือเขาบอกเขาปล่อยไปเพราะว่าเห็นว่าด่านใกล้จะเลิกแล้ว
แล้วไม่น่าจะมีความผิดปกติอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็เลยปล่อยไป

ซึ่งตำรวจบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แต่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไปรีดไถเขาแล้วเรียกเงินสองหมื่นเจ็ดหรือเปล่า

ไม่มีการรีดเงินไม่มีการเรียกเงิน
ปล่อยไปเพราะเห็นว่าด่านใกล้จะเลิกแล้ว
ค่ะซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลาสิบโมงเช้าค่ะที่กองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยเขาบอกว่า
จะมีการแถลงกรณีเรื่องนี้เนี่ย
โดยพลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
และหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
จะมีการแถลงความคืบหน้าคดีนี้ทุกวัน
ช่วงเวลาสิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง
โดยผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนี่แหละค่ะ
ยังไม่ได้แถลงว่าใครผิดใครถูกนะพรุ่งนี้นะ
แต่แถลงความคืบหน้าจะแถลงแบบนี้ทุกวัน

ท่านผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวของดาราสาวชาวไต้หวันนะครับ
ซึ่งมีมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ

แล้วก็ขอให้ดาราสาวกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยยกโทษให้
โดยหวังว่าดาราสาวชาวไต้หวันท่านนี้จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีก
และยืนยันว่าจะติดตามเรื่องนี้ให้อย่างใกล้ชิด
มีคอมเมนต์ที่ระบุว่าตัวเองเป็นคนไทยเข้ามาขอโทษดาราสาวนะฮะ
ถึงให้กำลังใจดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เชิญชวนดาราสาวให้มาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง
และหวังว่าเธอจะไม่รังเกียจประเทศไทย
แล้วก็สื่ออื่นที่สนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเธอ
จากนั้นเธอก็โพสต์ข้อความบางช่วงบางตอนที่ให้สัมภาษณ์
อย่างเช่นที่เธอบอกว่าเธอไม่ใช่วีรสตรี ไม่ได้อยากสู้กับตำรวจไทย
หรือข้อความที่บอกว่าตำรวจไทยรีดไถเงินฉัน แล้วยัดบุหรี่ไฟฟ้าใส่มือฉันก่อนจะถ่ายรูป
ตำรวจไทยโกหกและไม่ใช่ฉันคนเดียวเพื่อนไต้หวันของฉันอีกสามคน
ไปไทยช่วงปีใหม่ แล้วถูกรีดไถเงินหนักกว่าอีก
มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ที่เธอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย

在终于平安回来了，我会不会去了之后人就消失了？我我会怕这样。
แล้วเพื่อนของเธอก็โดนเหมือนเธอ ก็มี โดนหนัก กว่าเธอ ก็มี 要再被抹黑， 但我也知道事情的 真相是 没有关
แต่ตำรวจไทยก็ยังคงยืนยันนะฮะว่าผลการสอบณวันนี้
ตำรวจที่ตั้งด่านก็ยังยืนยันว่า ไม่ ได้ทำ 当然， 目前最近是。
ขอปฏิเสธการกล่าวหา

พลเอกประยุทธ์นะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนที่ทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยเสียหาย

คนไม่ดีที่ทำให้ภาพลักษณ์เสียหายก็ต้องลงโทษ

นักข่าวก็เลยถามว่า ท่านนายกจะขอโทษดาราสาวชาวไต้หวันบ้างไหม
เหมือนที่คุณชูวิทย์เขาเรียกร้องมา
ว่าเออจะตรวจสอบจะผิดจะถูกอะไรผลยังไม่ออกเนี่ย
แต่ขอโทษเขาก่อนไหมอืม
ลองฟังนะฮะท่านนายกจะว่ายังไง
คนดีมันมีเยอะกว่าอยู่แล้วไอ้คนไม่ดีมันทำให้ภาพลักษณ์มันเสียหายก็ต้องลงโทษไป เอาคนไม่ดีออกไปให้หมด
ท่านนายกก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับ ค่ะ
ล่าสุดนะครับเมื่อยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
เฟซบุ๊คของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะ
นี่ฮะถ่ายภาพคู่กับชายหนุ่มชาวสิงคโปร์

ที่คุณชูวิทย์สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เปิดสปีกเกอร์โฟนอะ
ที่เป็นกลุ่มเพื่อนของดาราสาวชาวไต้หวัน
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าพยานอยู่ในความคุ้มครองของผมแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันแถลงบ่ายสองโมง
แสดงว่าคุณชูวิทย์พูดคุยจนเขาไว้วางใจแล้วก็ยอมเดินทางมาไทย

คุณสกายนะครับคือคนที่ยืนยันกับคุณชูวิทย์
ว่าถูกรีดไถเงินโดยตำรวจไทยจริง
และเขานี่แหละเป็นคนจ่ายเงิน
แล้วก็ยังถูกตำรวจหนึ่งในสี่คนที่อยู่ที่ด่านคมคู่อยู่ตลอดเวลา
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาห่วงเรื่องความปลอดภัยหากต้องเดินทางมาไทย
แต่นี่เท่ากับว่าล่าสุดนะฮะ

คุณชูวิทย์บอกอยู่ในความคุ้มครองของเขาแล้วของคุณชูวิทย์แล้ว
พรุ่งนี้เจอกันจะแถลงบ่ายสองนะฮะเดี๋ยวต้องรอฟังนะฮะ
ว่าการแถลงการยืนยันต่างเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติม

ยาวค่ะเรื่องนี้อีกยาวแน่นะคะ